รถคันนั้นน่ะรถพ่วงเนี่ยคนขับคลั่งยาครับ

แล้วรถใหญ่อะแล้วอยู่ในนิคมมันรถเยอะแยะเนี่ย
เขาไล่ล่ากันจนมุมยังไงไปดูครับ
รู้ครับดิ เองได้ไหม

ขับหนีหนีหนีนี่ก็ไล่ตามนะ
เขาจะมีรอพอคอยขับรถตรวจเพราะมันเออมันใหญ่เออ

ลุกลี้ลุกลนอย่างที่ดอมว่าก็ขับจี้
นี่แหละฮะโอ้โหในนิคมอมตะซิตี้ช่วงเย็นเมื่อวานเขาตื่นกันทั้งนิคมนะ
แล้วไปจนมุมยังไงอะเครื่องดับ
นี่ถ้าเครื่องไม่ดับหลงจับไม่ได้ยังไงเนี่ย
ตำรวจเข้าตรวจค้นรถเจอยาบ้ายี่สิบกว่าเม็ดครับอยู่ในถุงถุงซิปนะนะครับ
พลาสติกสีน้ำเงินก็คุมตัวนี่นี่นี่ถุงนี้ถุงนี้ คุมตัวพีรศักดิ์อายุสี่สิบหกปีนะครับ
ส่งให้ตำรวจภูทรปลวกแดงนะสภปลวกแดงดำเนินคดีสิครับ
เบื้องต้นทีมข่าวได้คุยโทรศัพท์กับพี่รอปภในนิคมรถคันเมื่อกี้
พี่เขาเล่าบอกว่าโอ๊ยก่อนเกิดเหตุผมก็ขับรถตรวจตามจุดต่างนะแล้วก็เห็นรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่
ก็เข้าไปถามนึกว่ารถเสียจะได้จะได้แจ้งขอความช่วยเหลือปรากฏว่าคนขับ ลุก ลี้ลุกลนอ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังตอนนี้หน่อยดีกว่าฟังตอนนี้หน่อยดีกว่านะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ อ่า ดอม เออไม่ แล้วดูท่านะดีดๆหน่อย
ผมไม่ได้รถไม่ได้เสียแล้วโยกไปโยกไปโยกมาอ่านี่แหละครับ

สตาร์ทรถขับหนีเลยคราวนี้พี่รอพอก็เลยขับตาม
แล้วแจ้งตำรวจช่วยสกัดจับด้วยนะครับ
แม่ยาบ้าอยู่ทุกที่เลย